ตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับส่วนที่กำลังกันกับตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
ร่วมกันจับกลุ่มหญิงสาวอายุเพียง สิบหก ปีครับซึ่งเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมกับของกลางนะครับเป็นเงินสดล่อซื้อจำนวน สามพัน บาท
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องและรถจักรยานยนต์หนึ่งคันในรีสอร์ทแห่งหนึ่งครับ
เนื่องมาจากว่าตำรวจกองบังคับการปราบรามความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
สืบทราบมาว่าจะมีการนำเด็กนะครับไปค้าประเวณี
ก่อนประสานตำรวจภูทรบ้านโป่งวางแผนล่อซื้อโดยติดต่อผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์
รับว่าจะนำเด็กหญิงมาค้าประเวณีราคา สามพัน บาท
แล้วก็จะไปส่งให้ในรีสอร์ทดังกล่าวครับ
เมื่อถึงเวลานัดหมายผู้ต้องหาก็ขี่รถจักรยานยนต์
พาเด็กหญิงอายุเพียงสิบสามปีมาค้าประเวณี
เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มพร้อมหลักฐาน
รับสารภาพนะครับอ้างว่าเด็กยินยอมและอยากได้เงินใช้จึงทำ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาค้ามนุษย์โดยกระทำแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เป็นธุระจัดหาล่อซื้อแม้เด็กจะยินยอมก็ตาม
ก่อนจะคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ